ดมาแล้วจ้าไปเช็คกันดูดีกว่ามีราคาเนื้ออะไรบ้างไปดูกันนะคะ

วันนี้ราคาทุกอย่างคงที่นะคะหมูเนื้อแดง๑๔๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
เช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้ผักอาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าหน้าฝนด้วยนะคะ
ผักบุ้งจีนวันนี้อยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม
มะนาวค่ะราคาลดลงมาแล้วนะอยู่ที่ลูกละสองบาทนะคะ
ส่วนผักชีไทยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงก็ยังราคาสูงอยู่นะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม